เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนในยุคนี้
ทุกคนต้องประหยัดกันกับเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า
กระทรวงพาณิชย์ก็เลยต้องประสานผู้ประกอบการ
นำสินค้าที่มีอยู่ทั้งเรื่องของอุปโภคบริโภค
จำหน่ายในห้างแบบราคาพิเศษราคาต้นทุน
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน

คุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบสองรายการในหกหมวดสินค้าครับ
แก่หมวดอาหารและเครื่องดื่มเช่นข้าวสารบรรจุถุงน้ำมันปลามปลากระป๋อง
วดอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็งหมวดซอสปรุงรส
วดของใช้ประจำวันเช่นกระดาษชำระยาสีฟันแปลงสีฟัน
หมวดผลิตภัณฑ์ชำระร่างกายแล้วก็หมวดผลิตภัณฑ์ซักล้างนะครับ
สูงสุดร้อยละห้าสิบแปดก็ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบมิถุนายน
ที่ขายที่ห้างที่ร่วมรายการแล้วก็ร้านค้าทงฟ้าประชารัฐ
ต้องไปสังเกตป้ายที่เขาติดไว้ในห้างด้วยนะครับ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
บอกว่าได้มีการประชุมร่วมกันกับสมาคมผู้ค้าส่งค้าปลีก
รวมถึงบริษัทค้าปลีกต่าง ในการนำสินค้าอุปโภคและบริโภค
ลดราคาเพื่อจำหน่ายให้กับประชาชน
แบ่งเบาภาระค่าครองชีพในช่วงการระบาดของโควิดสิบเก้า
ตอนนี้มีบริษัทผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สิบสี่ บริษัทครับ
สำหรับสินค้าเบื้องต้นลดราคาแล้ว
ระยะต่อไปก็จะมีผู้ประกอบการสนใจไปร่วมแล้วก็ลดราคาอีก
เพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็จะประสานต่อครับนะฮะแล้วก็จะแจ้งให้กับประชาชนทราบ
และจะมีบริษัทไหนบ้างที่ร่วมโครงการนี้บ้าง
ที่กำลังเดือดร้อนเป็นหลักนะครับ